เรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบสองแล้วแต่โอ้โหแรงยังดีเหลือเกิน
ที่บอกว่าแรงดีเพราะอะไรรู้ไหมยืนเท้าเอวมือชี้แล้วด่าชาวบ้านแถวนั้นนะคุณ

มันเป็นแรงดีแบบไม่ดีแล้วสาเหตุที่เป็นแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม
คือจริงรถของผู้หญิงวัยเจ็ดสิบสองคนนี้เขาไปจอด
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะว่าจอดแบบไหน
ชาวบ้านชาวช่องเขาขับผ่านไม่ได้รถติดยาวเลยอะค่ะดูคลิปค่ะ
ไปเรียกมาเลยเรียกตำรวจมาเลย วันนี้กูจะดังระดับโลกเลยล่ะ แต่คนอย่างมึงอดอยาก แม่มึงนั่งเดี้ยงอยู่ตรงนั้นมึงยังไม่รู้สึกตัวเลยว่าเวรกรรมมันมีจริง ถ้ากู
ทำสีมึงยังจะรักและจะเอาเลย
อย่าทำให้อีสองล่า แล้วมันก็จะบอกด้วยว่ามึงเคยจ่ายประกันชีวิตอีสองล่าเออกูจะไม่ขนให้ด้วยทั้งเจ้าของ
เรือด้วยเลวไหม สะใจที่วันนี้ทำไมไม่หอนล่ะ
ได้ออกทีวีจริงด้วยนะฮะใจเย็นกันนะครับทุกท่านครับ
ดูซิมีเหตุมีผลอะไรถึงเป็นแบบนี้ฮะ
คันนั้นเป็นของคุณป้าท่านนี้ค่ะ แล้วแล้วดูลักษณะการจอดเมื่อกี้ประตูฝั่งคนขับคือเปิดอ้าออกมา ถูกไหม อ๋อเหรอฮะครับ
แล้วรถมันจอดแบบมันจอดคล่อมเลนแล้วคุณผู้ชม

มันไม่เสียค่ะคือนี่คือรถจอดเนี่ยคุณผู้ชมดูสิตำแหน่งของรถเห็นไหม

ใช่ตรงนี้อยู่บริเวณท่าเทียบเรือการท่องเที่ยว
หรือว่าท่าด่านถนนสุนทรวิจิตรที่เขตเทศบาลเมืองนครพนมนะคะ
แล้วตำรวจที่อยู่นั่นเขามาเจรจากับคุณป้านะ
บอกว่าป้าช่วยเลื่อนรถเถอะเนี่ยรถคนอื่นเขาขับผ่านไม่ได้เลย
มาหมดเลยทุกคำด่าเลยแล้วก็บอกด้วยฉันเนี่ยรวยเป็นหมื่นล้าน

เจ้าของรถคนนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็คือ
นางส่องพิชยาตันสังวรชื่อเดิมคือนางส่องล่าอายุเจ็ดสิบสองปี
เธอเนี่ยเป็นตัวแทนบริษัทประกันชีวิตแล้วก็จอดรถทิ้งไว้ลักษณะแบบนี้ค่ะ
ส่วนตำรวจเนี่ยตำรวจท่านนี้เนี่ยนะคะก็คือร้อยตำรวจตรีปริญญาสมแพง
เป็นตำรวจจราจรแล้วร้อยตำรวจตรีปริญญา
ก็พยายามจะบอกให้กับนางส่องพิชยาเลื่อนรถออกจากตรงนั้นหน่อย
แต่ว่านางสองพิชยาก็ไม่ยอมค่ะแล้วก็มีการด่าถึงหน่วยงานต่างด้วย
ใช้คำอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินมันไม่สุภาพเลย
แล้วด่าคนงานที่มารับจ้างขนสินค้าลงท่าเทียบเรือ
พอมีคนเถียงนะเธอก็บอกว่าเนี่ยฉันรวยเป็นหมื่นล้าน

มันก็ลามปามไปถึงประเทศข้างเคียงของเราด้วย
ทีนี้หลายคนนะคะได้ยินแบบนี้เขาก็ไม่พอใจ
แล้วคิดดูสิคือคนทำงานเขาก็ทำมาหากินทำมาหาเช้ากินค่ำ
ทุกคนก็บอกว่าอย่ามาดูถูกกัน

เราใช้รถใช้ถนนก็ต้องศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน

เดี๋ยวให้ฟังอีกจังหวะนึงแต่เดี๋ยวขอดูดคำหยาบด้วยนะคะ
คุณผู้ชมแล้วดูสิคะครับ
จริงคือรถอีกฝั่งนึงเขาให้เป็นเลนจอดนะ
แต่ว่าฝั่งทางด้านหน้าร้านเนี่ยพอป้าแกไปจอดแบบนี้
มันก็เหลือเหมือนกับเหลือช่องกลางแคบมาก
ทีนี้ทางด้านนางสาวกริตติยาสาตราสัยอายุ
ปีที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่คุมสินค้า
เขาก็บอกค่ะบอกว่าจะมีสินค้าลงในวันทำการของทางราชการ

รถก็จะมาส่งสินค้าจอดส่งสินค้าไม่กี่นาที

แบบเหมือนกับก้าวไก่ที่หน้าบ้านของผู้หญิงวัยเจ็ดสิบสองคนนี้ค่ะ
แต่ดูสิถูกตะโกนด่าถึงพ่อถึงแม่แบบนี้ทุกวันเลย
คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้หญิงคนนี้เขาต้องการอะไร
เคยมีผู้ใหญ่มาดูจุดลงสินค้าก็บอกให้จอดได้
แต่ห้ามเกินเส้นสีขาวขอบทางก็ปฏิบัติตามทุกอย่างแล้วนะ
แต่ผู้หญิงวัยเจ็ดสิบสองคนนี้ก็ยังด่าอีก
แช่งชักหักกระดูกไปเรื่อยเลยค่ะ
แล้วชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าเนี่ยที่เห็นเป็นข่าวเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกหรอก
จริงชาวบ้านตอนที่นักข่าวไปถามนะ
ชาวบ้านเขาสายหัวกันหมดแล้วเขาบอกว่าที่เป็นแบบนี้นะ
ไม่ใช่ครั้งแรกไม่ใช่สองสามครั้ง
แต่มันเป็นพฤติกรรมที่เป็นมาแบบเป็นปีแล้ว

คืออยู่ตรงนั้นไอ้ที่จอดข้างหน้าคือคือหน้าร้าน
ก็คือคุณป้าเหมือนจอดหน้าบ้านหน้าร้านตัวเอง

แต่ก็เป็นการจอดประชดเหมือนกันเอาจริงนะ
เพราะว่าเหมือนทุกวันเสาร์อาทิตย์จะมีรถมาส่งของแบบนี้
คงมีปัญหากันมานาน มันมีปัญหานาน
คือชาวบ้านเขาก็บางทีเขาก็มาเตือนบอกว่าเนี่ยเลื่อนรถหน่อย
ขยับรถหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวจะบอกให้ตำรวจมาล็อกล้อนะ
ป้าบอกว่าไงรู้ไหมไปบอกเลยไปบอกเลย

ไปบอกเลยนี่หน้าบ้านฉันอะไรอย่างนี้นะครับ
เรื่องนี้ก็มีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลเยอะเลยนะครับ
อากาศร้อนช่วงนี้มีฝนพร่ำมาแล้ว
ทำให้ใจร่มได้บ้างเย็นได้บ้างนะฮะ